เอาละค่ะ อันนี้เมนูที่สองแล้วค่ะพี่เอกของวันนี้
เอาละครับ แต่ว่าเมนูที่สองเนี่ยเป็นเมนูที่คิดโดยน้องสาว
คือตัวเองอะคิดสูตรเนี้ยตัวเองไม่ทาน กุ้ง แพ้กุ้ง เพื่อพี่สาว
แต่คิดสูตรนี้เพื่อให้พี่สาวทาน
แล้วคุณแม่เป็นคนรับสูตรมาจากน้อง
แล้วมาถ่ายทอดให้มาช่วยจะมาทำให้ลูกทานวันนี้อ่า

มาถึงเมนูที่สองนะคะ พลากุ้ง
สูตรเด็ดก็จะมี กุ้งสดแกะเปลือก
น้ำพริกเผา พริกขี้หนู พริกแห้งทอด
หอมแดง มะนาว ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ
อันดับแรก แม่ครับ แม่ต้องทำน้ำยำฝั่งโน้น ต้องทำอะไร
สีแดงนะคะ ให้ให้เขาสนิทกัน ค่ะ อ๋อได้ได้ได้ได้
ดี๋ยวขออนุญาต อันนี้ค่ะ

ที่บ้านนะจ๋าชอบทานผักค่ะ คุณยาย
คุณยายก็จะ ชอบย้ำว่า
เวลาทุกมื้อต้องอาหารทุกมื้อต้องมีผัก

เราเป็นผู้หญิงต้อง ดูแลรักษารูป ร่าง เออต้อง ทานผัก น้ำพริกเผาค่ะ ใส่น้ำพริกเผานะคะ อ๋ อต้องกิน ผัก
น้ำพริกเผาก่อนเลย ตามด้วยพริกขี้หนูซอยใช่ไหม ค่ะ
น้ำปลา น้ำ น้ำปลา ค่ะ น้ำปลากับน้ำตาลค่ะลูก อ๋อ น้ำปลา น้ำปลากับน้ำตา
ขอ น้ำตาลหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะใส่ โอเคค่ะ น้ำตาลได้ค่ะ มะนาวบีบต่อค่ะ
แม่คะเมนูนี้ขอแซ่บ ใส่ไปลูก ได้ ค่ะ แซ่บ ได้เลยค่ะคุณแม่ ใส่ เลยตามที่ หนูต้องการสามรสอะหนูจ๋า
ดงว่าแม่เนี่ย ไม่ได้มีไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำแต่เรียนรู้เอา ยังไม่พอจ๋า ใช่ค่ะ
ก็เวลาคุณยายสอนอะไรคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เขาก็จะชอบเมนูใหม่ๆแต่ทีเนี้ย
เรียนรู้ไป เรื่อย เรียนรู้ทีนี้พอตอนนี้พอน้องสอนอะไร ซึ่งเมนูเนี้ยคุณยายไม่ค่อยทำ ๆค่ะ
น่ๆเพราะว่ามันจะ เป็นแบบมันมันเผ็ดแล้วมัน ดูแซ่บ ไม่ทานค่ะแต่ที่ น้อง อ่า อืมคุณแล้วคุณยายไม่ทานเผ็ด แล้วจ๋าทานเผ็ดติดใครเนี่ยพี่ถามจริง
น้ำยำเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ หน้าตาดี หน้าตาดีหน้าตาดี น้องจุ๊บแจงสอน หน้าตาดีเนาะ จุ๊บแจงสอนแม่มาค่ะ
เอาคนให้เข้ากัน แล้ว ค่ะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดูค่ะว่ามันเป็นยังเป็นยังไงนะคะ
แม่ครับเวลาได้ทำอาหารทำ กับข้าวทำอะไรให้ลูกเมนูใหม่ๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างจบค่ะ
ภูมิใจค่ะ แล้วแม่ไม่ระวังเหรอว่าเอ๊ะมันจะอร่อยไหมเพราะมันเป็นเมนูใหม่ของเรา
ฝีมือของแม่นะคะลูกลูกชอบอยู่แล้วค่ะ ฝีมือ ของแม่ลูกชอบ ค่ะ เอ้ ย แต่จริงนะแต่จริง พี่พี่ไฮายเป็นอะไรคะนี่ อะไรอะไร
โอ้โหคุณแม่ลองดูจ๋าลองดูแล้วจ๋าจะร้องยิ่งกว่าพี่
เปรี้ยวยังเอาอีกหน่อยไหม โอ เค ใส่มะนาวนิดนึง ค่ะค่ะ
แสดงว่ากับข้าวบ้านนี้เชื่อมโยงความผูกพันเพราะว่าเนี่ยน้องสาวคิด ให้แม่ทำให้พี่ ทาน ค่ะ ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามันเชื่อมโยงความผูกพันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าความสนุกการใช้เวลาร่วมกันใน ครอบครัวค่ะอ่าฮะ
แต่ว่า เนี่ยพอจ๋ากินเมนูเนี้ยจ๊ะจ๋าก็คิดถึง น้อง ค่ะ โอเคนะคะ จ๋าจ๋าชิมอีกทีน่าจะได้แล้วล่ะ
จริงจ๋านี่เขาไปเรียนทำกับข้าวนะเรียนทำอาหารนะ

ไม่เคย ไม่กล้าทำอะค่ะ มันลืมสูตรอะ
เออ เป็นไงลูก

ทีนี้เราก็ใส่ตะไคร้นะค

ไคร้นี่ดีนะ คะ ไล่ ลมตะไคร้ ตะไคร้หั่น เป็นห

เนาะ ค่ะ อ๋ออ๋อ ตะไคร้ไล่ลมดีค่ะแล้วก็ทุบ นิดนึง ให้ให้กลิ่นมันหอม
โอ้แต่ยอมรับ ตะไคร้ เนี่ยบ้านพี่นะเวลามีพายุที่มันลงต้นไม้พังที่น่ะใช้ ตะไคร้ตลอด แต่ นี่ อ่า

แล้วก็ใส่พริกขี้หนูซอยนะ คะ ที่เหลือ ใส่หมดเลยเนาะแม่เนาะ

คือบอกเลยว่านี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ character ของแม่แน่ๆ

จับกุ้งจับกุ้งจับกุ้ง

มาสอนแม่หนูบอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องโชว์กล้อง แม่จำ
ต้องพูดกับกล้องตลอด
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแม่หนูก็ต้องโชว์กล้องตลอด

การทำอาหารบางทีก็เป็นศิลปะชนิดหนึ่ง

ละ อันนี้หนึ่ง จาน อ่า สวยงามอีกจานไหม อ่าละค่ะ ค่ะ
เอาละครับนี่เป็นขั้นตอนการราดน้ำยำ
ลงไปแล้วจะกลายเป็น พร่ากุ้ง พร่า

ต่อด้วย ใส่ใบใบมะกรูดที่หั่นแล้ว

อันนี้พูดตรงๆนะให้พูดตรงๆเลย ค่ะ
ตั้งแต่มีแม่ซุปตามาทำเนี่ย
วันนี้เป็นเมนูที่มีหน้าตาสวยที่สุด

พริกทอดตามด้วยพริกทอดนะคะแต่งหน้านะคะ

เรา มาดูกันครับ ท่านผู้ชมครับ ว่าเมนูของ แล้วก็ใส่ใส่ใบ สะระแหน่นะคะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ยังค่ะใบสะระแหน่ด้วย

ทำสำเร็จแล้วก็ดีใจด้วยเหมือนกันนะคะ เย้
นี่แหละหน้าตาอาหารเมนูพลากุ้งของคุณแม่และคุณจ้า
จ๊ะ หน้าตาดีเหมือนคนทำเลยนะคะ
มาดูฝั่งแม่เล้งและแม่เรียงกันบ้างนะคะ
ดูท่ากำลังง่วนกับการทำข้าวต้มมัดสูตรเด็ด
สำหรับต้อนรับแขกในวันนี้กันน่าดูเลยละค่ะ
ห่อ ข้าวต้มมันต้องเช็ด ใบตองให้เอี่ยม ตองมัน เปื้อน
ไม่เช็ดก็มันเปื้อนนะสิ

และตอกสำหรับห่อและมัดข้าวต้มนั่นเองค่ะ

ก็ง่ายมากๆ ไปดูขั้นตอนแรกกันเลย
ค่ะ เริ่มจากการนำน้ำกะทิไปเคี่ยวไฟอ่อนๆ
ใส่เกลือ น้ำตาลทราย คนไปเรื่อยๆ ให้ละลายเข้ากันกับน้ำกะทินะคะ
จากนั้นนำข้าวเหนียวดำที่เตรียมไว้ไปล้างและซาวน้ำให้สะอาด
เทน้ำออกก่อนนำไปใส่ลงในกะทิที่เคี่ยวไว้
กวนไปเรื่อยๆ จนข้าวแห้งได้ที่ก็ปิดไฟยกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ
มาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ ตักข้าวใส่ใบตองที่ตัดเตรียมไว้ค่ะ
ใส่กล้วย แล้วห่อปิดด้วยใบตอง
และนำตอกมามัดประกบกันนำไปนึ่งให้สุก ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
ข้าวต้มมัดของแม่เรียงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้อมวงชิมกับข้าวแม่กันค่ะ
เขาว่าเป็นกิตติศัพท์เล่าลือเลยว่าแม่ก็หวงลูกสาวมาก

ถึงขนาดน้องสอบไปเรียนเมืองนอกได้

คุณแม่เล็กดิฉันร้องไห้นะคะ
หออยู่รังสิตนี่เองค่ะ